สวัสดีครับหลังจากที่วันนี้ทำบุญไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ครับทำงานกันต่อนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่ยังคงต้องเฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝนนั่นเองนะครับหลักๆยังคงเป็นจุดเดิมๆก็คือในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยครับทำไมเป็นจุดดังกล่าวเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือปัจจัยตัวสำคัญนะครับก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวในบริเวณอ่าวเบงกอลตอนนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่มีการดูดเอาความชื้นดูดเอากลุ่มฝนดูดเอาละอองน้ำต่างๆเนี่ยนะครับเข้าสู่จุดศูนย์กลางนะครับแน่นอนครับก็ไปดูดเอากลุ่มฝนที่อยู่แถวๆบริเวณพื้นที่ประเทศลาวแล้วก็เวียดนามเนี่ยนะครับเข้าสู่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ด้วยนะครับจึงทำให้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
มีฝนเนี่ยนะครับเคลื่อนตัวผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือแล้วก็เข้าสู่หย่อมดังกล่าวนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับหย่อมหย่อมนี้เองครับก็จะค่อยๆมีการขยับเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรานะครับแล้วก็จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนั่นเองนะครับนอกจากในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานแล้วเนี่ยนะครับใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ก็ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจาก

พื้นที่ครับใครที่จะออกเดินเรือต้องระวังหน่อยนะครับทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรจุดที่มีฝนตกคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ในขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่หลังจากนี้เป็นต้นไปฝั่งอันดามัน
จะเริ่มเข้าสู่ช่วงมรสุมแล้วนะครับโดยคลื่นในระยะนี้เนี่ยนะครับ
สูงประมาณสองเมตรนะครับจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
และที่สำคัญครับใครที่อยู่บริเวณตอนล่างเนี่ยนะครับ
ทะเลก็มีคลื่นประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับซึ่งอย่างที่ได้เน้นย้ำแล้วครับว่า
ฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครในช่วงฤดูฝนนี้ก็จะเน้นตกในช่วงตั้งแต่บ่ายต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็นนะครับ
ช่วงเลิกงานพอดีดังนั้นใครที่จะออกจากที่ทำงานก็ดูฟ้าดูฝนแล้วก็ตรวจสอบเส้นทางการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ
นี่คือการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สองนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ